ดี
มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับที่เราจะมาฟังเฉลยไปพร้อมกันกับครอบครัวของคุณฝนนะครับจากจังหวัดหนองบัวลำพูว่าจะสามารถคว้าทุนกลับไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ
ภาวนาว่าขอให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมว่า
ครอบครัวนี้จะคว้าทุนไปต่อลมหายใจได้มากน้อยเท่าไหร่อยู่กับเฉลยในมือของผมนี่นะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชนะทิพย์ สวมเสื้อหมายเลขใดเป็นประจำ

น้องตั้งเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ไปลุ้นเงินล้าน

หมายเลขเสื้อที่ชนะทิพย์ใส่ลงเล่นให้กับคอนซาโดเลซัปโปโลนะครับ
และทีมชาติไทยก็คือหมายเลข๑๘
ซึ่งถือว่าเป็นหมายเลขเสื้อประจำตัวของเมซี่เจเลยทีเดียว

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ข้อผ่านไปแล้วนะจ๊ะที่รักของใครก็ไม่รู้

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตข้อที่สองนี้

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพประกอบในสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพัน
วาดจากวรรณคดีเรื่องอะไร

ขุนช้างขุนแผนค่ะ

เลือกตัวเลือกที่หนึ่ง
ขุนช้างขุนแผนซึ่งเป็นคำตอบที่

ขุนช้างขุนแผนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆงวดนี้ประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับที่จะนำไปจำหน่ายเนี่ยก็คือประกอบกับวรรณคดีในเรื่องขุนช้างขุนแผน นะครับ
เพราะฉะนั้นทำได้นะฮะ สองข้อครึ่งทางแล้วครอบครัวของคุณฝนนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้หนึ่งหมื่นบาท
ข้อผ่านไป ครึ่งทาง ครึ่งทางหลังนี้ เป็นครึ่งทางที่น่าหวาดเสียวแล้วก็ให้กำลังใจ เพราะว่าจะลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันแล้วนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง หลวงพ่อคูณครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ หลวงพ่อคูณเกิดปีนักศัตริย์ใด
พี่เอกเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ปีจอซึ่งเป็นคำตอบที่

หลวงพ่อคูณเกิดวันที่สี่ตุลาคมพศ๒๕๖๒
ตรงกับนักศัตริย์ปีกุล

ลุ้นเงินแสนไปพร้อมกันครับ
ว่าครอบครัวนี้จะได้เงินแสนกลับบ้านหรือไม่
กับคำถามเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ

บันไดไม้ที่บ้านมีทั้งหมดกี่ขั้น

ซึ่งคุณฝนเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

หนึ่งแสนบาทจะได้กลับบ้านหรือไม่

คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ

ที่ผมบอกเอาไว้ว่าเรามีสองชั้นใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดว่ามีพื้นยกขึ้นมาอย่างนี้
หรือว่าเป็นพื้นบ้านเราไม่ได้นับเลย
ภาพคงจะยืนยันอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ทางบ้านในตอนนี้นะฮะ
จริงคำตอบที่ถูกก็คือเก้าขั้นนะครับ
เดี๋ยวสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับในวันนี้นะฮะ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้
พี่ฝนคิดว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้
จะนำไปต่อลมหายใจตรงจุดไหนกันก่อนครับ
ฝนก็จะไปเป็นรักษาแม่

เป็นค่ารักษาพยาบาลของคนในบ้านก่อนนะครับ
แล้วก็อาจจะเป็นทุนสำรองไว้
เพื่อที่เวลาแม่ไปรักษาเจ็บไข้ได้ป่วย
ทีก็ต้องมีเงินเดินทางนะครับ

ม่นเป็นไงบ้าง

จริงแล้วเนี่ยผมก็ชื่นใจนะ

เห็นว่าเกมต่อชีวิตของเราก็คืออีกหนึ่งโอกาส

เราก็ไม่ได้เงินจำนวนนี้กลับไปบ้าน
อย่างน้อยเรามาร่วมแรงร่วมใจกัน

ครอบครัวนี้เขาสู้ชีวิตจริงครับ
ถึงแม้ว่าเราจะออกจากวงจรหนี้ไม่ได้
แต่เราประคับประคองกำลังใจของเราให้เข้มแข็งไว้ได้
ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็นหนี้ที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ให้ต่อสู้และรวมทั้งขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่ฝน
พ้นจากหนี้สินเร็ววันเร็วคืนนะครับ
รายการของเรายินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้
ฝากครอบครัวของคุณฝนนะครับจากหนองบัวลำพูไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับคุณผู้ชม
ขอบพระคุณล่วงหน้าขอบคุณทุกชีวิตวันนี้ครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะพวกเราทุกคนขอขอบคุณทางรายการที่ให้ เรามายืนตรงนี้
ที่ได้มีโอกาสมาเล่นเกมต่อชีวิตในตรงนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ